วันนี้นะคะช่วงบ่ายๆสักประมาณบ่ายสามนะคะเกิดเหตุประตูเก็บเงินอัตโนมัติของรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย ขัดข้องใน Facebook ได้เล่นไหมคะ?ครับ

มีคนแชร์เยอะมากก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะต้องออกบัตรตัวโดยสารให้ด้วยมือแทนเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะปรากฏว่าบางสถานีก็มีผู้โดยสารหนาแน่นนะคะแต่ว่าไม่กระทบต่อการเดินรถของรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะคะ
เนื่องจากว่าประตูอ่านบัตรแล้วก็เหรียญโดยสารอัตโนมัติเกิดปัญหาขัดข้องทำให้ผู้โดยสารไม่สามารถใช้บัตรโดยสารหรือว่าเหรียญผ่านเข้าออกได้หลายสถานี
ขณะที่บางรายก็มีการโพสต์ภาพผู้โดยสารต่อคิวรอออกตัวค่อนข้างหนาแน่นค่ะ
ระบบประตูอ่านบัตรเกิดขัดข้องตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาหรือว่าบ่ายสามของวันนี้นะคะ
แก้ไขจนกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว
เหลือเพียงสถานีรัชดาพิเศษที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้
เบื้องต้นก็ยังไม่สามารถที่จะทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ
ซึ่งเป็นผู้รับสัมประธานเดินรถไฟฟ้าใต้ดินยืนยันว่า
เร่งตรวจสอบสาเหตุทั้งหมดในช่วงเที่ยงคืนของวันนี้
หลังปิดให้บริการเพื่อไม่ให้กระทบต่อผู้ใช้บริการ

โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้ลงพื้นที่ไปที่สถานีรัชดาภิเษกพบว่า
ผู้โดยสารบางรายที่เริ่มใช้บัตรแล้วก็เหรียญโดยสารได้บ้างแล้วค่ะ
ขณะที่บางรายก็ยังเกิดปัญหาติดขัดอยู่บ้าง